ติดตามสถานการณ์ของโควิดสิบเก้ากันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งวันนี้เห็นตัวเลขแล้วก็ต้องบอกว่า
เริ่มเห็นสัญญาณไปในทางที่ดีนะคะคุณผู้ชม
ผู้ติดเชื้อเนี่ยจริงก็ยังเยอะอยู่นะคะ

แต่ถ้าเทียบจากวันก่อนแล้ววันนี้เห็นเลขหนึ่ง เห็นเลขหนึ่งนะคะ
วันนี้ผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ
ผู้เสียชีวิตสองร้อยสี่สิบสองศพค่ะ
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อในกรุงเทพเนี่ยนะคะ
ซึ่งครองแชมป์จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดมาโดยตลอด

ก็ต้องบอกว่าเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
ต้องบอกว่าลดลงจากจำนวนผู้ติดเชื้อ
เมื่อวานนี้เกือบ หนึ่งพัน รายเลยทีเดียวคุณผู้ชม
วันนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าการแพร่ระบาดในช่วงสี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแนวโน้มดีขึ้น

เพราะฉะนั้นก็ทำให้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติมีมติ
นำเสนอต่อที่ประชุมสบคให้สั่งการดำเนินใน ในสี่เรื่องนะคะ
ก็คือ หนึ่ง เห็นชอบการเปิดประเทศอย่างปลอดภัย
ภายใต้มาตรการควบคุมโรคแนวใหม่นะคะที่เรียกกันว่า
สำหรับสถานประกอบกิจการซึ่งอันนี้ข้อดี

แรงงานยังได้ค่าจ้างและเศรษฐกิจไปต่อได้

เพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติสำหรับภาษณะจากต่างประเทศ
ที่จะเข้ามาในไทยทั้งในด่านบกเรือและอากาศ
สนับสนุนให้มีผู้แทนของสมัชชาสุขภาพจังหวัด
มีส่วนร่วมในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
และนอกจากนี้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ก็ยังเห็นชอบนะคะให้ผู้ที่เดินทาง
พอมีมติออกมาแบบนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะคะ
สงสัยบอกว่าเอ๊ะสรุปแล้วแล้วเราสามารถเปิดประเทศได้ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน

คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันอย่างที่นายกประกาศไว้ก่อนหน้านี้
ก็คือ สิบหก มิถุนายนนี้จะครบ อืม
ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันในวันที่ สิบสาม นะคะ
นับไปจะครบวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะคะ
คือก็มีคำอธิบายนะคะ
คือท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคให้สัมภาษณ์บอกว่า
ทุกอย่างเป็นไปตามนโยบายเปิดประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
แต่ไม่ได้หมายถึงการเปิดทั้งประเทศ

ซึ่งเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็ยังมีตัวแปรที่ต้องพิจารณาอีกมากนะคะ
เนื่องจากช่วงประกาศนโยบายเปิดประเทศ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังต้องอยู่ในการประเมินสถานการณ์

นี่ค่ะก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดของวันนี้นะคะ
สำหรับโควิดสิบเก้านะคะ ครับ